การสลดที่เกิดขึ้นดูสิหลานหลานเมามา
ยายขอตังค์หน่อยแล้วยายอายุเยอะแล้วยายแปดสิบสามแล้วคุณผู้ชม
ยายไม่ให้ตังค์สิ่งที่มันเอามาเนี่ยนะเอาไม้มาแล้วก็ฟาดยาย
ไม่พอกระทืบตรงกลางอกยายจนหน้าอกยุบ ยายนอนตายอยู่แบบนี้คุณผู้ชม
เรื่องนี้มันมีความคืบหน้าด้วยนะเพราะว่าเราก็ไปตามเหมือนกันค่ะ
ว่าเช้านี้เป็นยังไงกันบ้างคุณผู้ชมรอดูนะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บ้านหลังหนึ่งในอำเภอน้ำพอง
จังหวัดขอนแก่นตอนที่ตำรวจสภน้ำพองไปตรวจสอบ
ศพของคุณยายเสียชีวิตอยู่ตรงหน้าบ้านเลยค่ะ
ลงไปเลยเพราะว่าโดนหลานกระทืบเลือดออกปากมีรอยช้ำตามเนื้อ
ตามตัวนะคะเนี่ยซึ่งคนที่ก่อเหตุเนี่ยหลานแท้นามสกุลเดียวกับยายเลย
สกุลประสมพลเหมือนกันคือนายอัธพลค่ะอายุยี่สิบแปดปี
ไม่ได้หนีนะนั่งอยู่แล้วก็มีอาวุธด้วยนี่นี่ผู้ชายใส่เสื้อสีกรมแขนยาวเนี่ยนะคะ
คือหลานที่ก่อเหตุ ถามว่าอาวุธมีอะไรบ้างมีท่อนเหล็กค่ะมีไม้ไม้คานอะ
ไม้คานมันหักแล้วเดี๋ยวจะบอกนะว่าใครมีท่อนเหล็กใครมีไม้คาน
เจ้าตัวเนี่ยตอนคุยกับตำรวจก็ยังพูดจาไม่ค่อยรู้เรื่องหรอกวกไปวนมา
ตำรวจก็เลยอะอันทพลไปไปคุยกันที่โรงพัก
ทีนี้อัตภพลบอกกับตำรวจว่าผมมาไปขอตังค์ยายยายถือไม้จะมาตีผม
ทีนี้ผมก็เลยต้องไปหยิบไม้คานที่อยู่ใกล้กระหน่ำตียายยายล้ม
แล้วยายล้มยังไม่สาแก่ใจเหรอ ยายแปดสิบสามแล้วอะค่ะเขาลากยายมาหน้าบ้านแล้วกระทืบซ้ำอีกค่ะ อืม
คุณตานะคุณตาสามีคุณยายก็อายุเยอะแล้วหูตาก็ไม่ค่อยจะดี
สิ่งที่ได้ยินยายพยายามตะโกนร้องสุดเสียงพ่อยายพ่อยายช่วยฉันหน่อย
แล้วก็ตะโกนบอกกับหลานอย่าฆ่ายายอย่าทำยายอย่าทำยาย
ตอนนั้นตาเองกำลังวางชาก็ไม่ค่อยมีแล้วแหละค่ะแต่พยายามรีบไปเพื่อที่จะไปช่วยเหลือยาย
ไปถึงก็ไม่ทันเพราะว่ายายเสียชีวิตแล้วแหมอัตภพลนี่คดีเยอะนะ
เพราะว่าเขาพ้นโทษมาเมื่อปีหกสองเป็นคดียาเสพติดแล้วถามว่ารอบนี้ตรวจฉี่ไหม
ง่วงหรือเปล่าตรวจไม่เจอค่ะเดาว่าน่าจะมาจากการเมาเหล้าอย่างเดียวที่มาก่อเหตุแบบนี้
ชาวบ้านเขาต้องเตรียมบ้านจัดงานศพให้กับคุณยายเนี่ยบ้านในปั่นปฐมพงศ์ก็คือคุณตานั่นเองนะคะ

หลานชายจะเอาข้าวเปลือกจากนาไปไว้ที่บ้าน
แล้วยายก็ห้ามไว้เพราะว่าถ้าเกิดว่าหลานขนกลับมาที่บ้านอะ
คือไม่ได้มาเก็บหรอกคุณผู้ชมเอาไปขาย
ตากับยายก็จะไม่มีข้าวกินไง
พอยายห้ามหลานโมโหแล้วก็เลยทำร้ายยายจนตกจากแคร่
แล้วมีการกระทืบซ้ำแบบนี้อีกตาเองรับไม่ได้นะ
แล้วตาบอกว่าอยากให้ศาลประหารชีวิตหลานเลยขนาดตาตายังไม่เอาอะ
ส่วนลูกสาวของคุณยายนะลูกสาวของคุณยายบอกว่า
โอ้โหอัตภพลเนี่ยเคยขู่แล้วว่าจะฆ่าทั้งสามศพเลย
สามศพคือใครบ้างนี่ตัวของของตัวป้ายนเอง
แล้วก็ตัวคุณตาตัวคุณยายที่หลานขู่เพราะอะไร
จะเอาทรัพย์สมบัติจะไปขาย ขายมาจะมากินเหล้า ยังไงไปศพแท่นศพเลยจ้ะใจเนี่ย แมนเพราะว่ามันมันโหดดี เออมันเที่ยวสามศพมัน อยากให้ตายตามกันไปเลย การตายเกิดขึ้น
บอกว่าแล้ว สามศพคือใครบ้าง กระตาดิแม่มันดิ โอ้โห เคยขู่ไว้จะฆ่า
จะเอาสมบัติจะเอาตังค์ไปซื้อยาให้มันได้อย่างนี้สิ
ผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่บอกว่าอัตภพลเนี่ยเขาเคยโดนตำรวจมาเอาตัวไปหลายรอบแล้ว
เอาไปแป๊บเดี๋ยวก็ปล่อยมาอีกรอบนี้เอาไปเลยได้ไหมเอาไปนานได้ไหม
ดัดนิสัยได้ไหมเรื่องกินเหล้าให้เลิกสักทีแล้วเรื่องยาเสพติดมีอยู่ด้วยหรือเปล่า
งั้นก็จะมาก่อเหตุแบบนี้เรื่อยคนในบ้านเขาหวาดภาวะกันหมดแล้วอะค่ะ